คุณอุ้มลักษณะค่ะต้องบอกว่าวันนี้ขอ happy birthday to you

เป็นวันครบรอบสามสิบเก้าปีของเธอ

สวยมากจริงเธอคุณผู้ชม
ดูสิคะการที่มีคุณแม่เป็นแม่แล้วมีลูกหนึ่งแต่หุ่นยังดีได้ขนาดนี้ค่ะ
ซึ่งเราได้วีดีโอคอลพูดคุยกับเธอนะคะต้องบอกว่าโอ้โหทั้งตัวเธอเองแล้วก็รวมไปถึงลูกสาวน้องดิสนิสดิสนีย์เนี่ยค่ะ
วีรกรรมแสนสนคอนเทนต์เยอะแยะมากมายค่ะ
บอกเลยนะคะตัวคุณอุ้มเองเนี่ยค่ะคอนเทนต์แบบว่าโชว์หุ่นปังชุดว่ายน้ำเนี่ยก็เยอะแยะนะคะ
โดยเฉพาะตอนออกกำลังกายโชว์ความสตรองค่ะ
รวมไปถึงอย่างที่บอกนะคะเรื่องราวความน่ารักของลูกสาวน้องดิสนี่ค่ะ
ทั้งคลิปทั้งรูปนะคะบอกเลยเยอะมากจริงค่ะ
เจ้าตัวบอกนะคะคุณอุ้มบอกนะคะบอกว่าลูกสาวเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีมากค่ะ
จำเก่งใครพูดอะไรมาก็จำได้หมดนะคะ
ภาษาอังกฤษเนี่ย speak แบบพูดฟิตฟอร์ไฟได้เก่งกว่าพี่แจ๊กกะลีนเนี่ยนะคะ เลิศ
จริงนะคะแถมยังฉายแววความเป็นนักแสดงตามรอยคุณแม่มาด้วยนะคะ
แอคติ้งใดมีหมดจัดเต็มค่ะ
อีกทั้งนะคะบอกว่านะคะเนี่ยค่ะตัวเองเกิดวันนี้ใช่ไหมคะ
ลูกสาวเกิดวันที่ แปด เมษายน

ใช่จะสามขวบแล้วนะคะก็เลยมีแพลนว่าเดี๋ยวจะจัดปาร์ตี้เล็กในครอบครัวนี่แหละค่ะ

ก็รู้สึกว่าเขาก็ค่อนข้างมาทางมาทางเราเยอะนะเออเขาชอบแบบชอบเต้นชอบร้องชอบ acting เขาก็เพิ่งถ่ายแบบของรีนาราวไปกับอุ้มอะไรเงี้ยเขาชอบมากค่ะไม่งอแงเลยคงจะไปอยู่กับครอบครัวค่ะอยู่กับน้องนิวไทก้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อากงอาม่ากินข้าว

สักเท่าไหร่ดีคะพี่อุ้ม ยังไม่รู้เลยค่ะ
หน้าสดคือสุดยอดมากอะ

รูปร่างดีทุกอย่างหน้าสดก็ดี